คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเมื่อเช้านี้มีคนไปพบศพผู้หญิงคนนึง
อยู่ในร่องน้ำสวนมะม่วงนะคะอยู่ห่างจากถนนเนี่ยประมาณยี่สิบเมตร
สภาพคือเหมือนถูกตีด้วยของแข็งอะค่ะฟาดเข้าที่หน้าฟาดเข้าที่กกหูฟาดเข้าที่หลังนะคะ
เบื้องต้นเขาบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงแล้วเสียชีวิตอยู่แบบนี้
คิดว่าน่าจะถูกฆ่าจากที่อื่นแล้วก็เอามาทิ้งร่องน้ำตรงนี้
แต่พอตรวจสอบไปเนี่ยบ้านของผู้ตายอยู่ห่างจากจุดเสียชีวิตเนี่ย
ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะคะเกือบเกือบหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ผู้ตายนะคะชื่อว่านางสาวสุนีลายนันหรือว่านางสาวตุ่นอายุหกสิบปีนะคะ
สภาพก็คืออย่างที่เห็นเลยเสื้อผ้ายังอยู่ครบค่ะ
เสียชีวิตนอนคว่ำหน้าอยู่ในร่องน้ำข้างศพมีกระเป๋าสะพายสีดำนะคะ
กู้ภัยพอได้รับแจ้งเหตุเนี่ยก็รีบนำศพขึ้นจากร่องน้ำ
สวนมะม่วงนี้เนี่ยนะคะเป็นสวนมะม่วงในพื้นที่บ้านเขาดินอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
พอตำรวจถ่ายเรื่องของเก็บหลักฐานอะไรเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ให้กู้ภัยส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
ตำรวจได้สอบปากคำนางสุวรรณไลยนันน้องสาวคนตายนะคะซึ่งเป็นคนพบศพคนแรกบอกว่า
ตอนเช้าเนี่ยเธอออกมาดูไม้ในสวนตั้งใจจะเก็บไปทำฟืน
เดินไปเอ้า เห็นพี่สาวนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ
ที่รู้ว่าเป็นพี่สาวเพราะว่าจำเสื้อผ้าได้
กางเกงวอร์มสีดำเสื้อแขนยาวเนี่ยจำได้เลยนี่ชุดพี่สาว
ก็เลยเข้าไปดูปรากฏอ้าวพี่ตายแล้วเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
น้องสาวคนตายบอกด้วยนะคะว่าพี่สาวเนี่ยทำอาชีพรับจ้างทั่วไป
แต่มีอาการทางจิตเวทต้องกินยาเป็นประจำ
คิดว่าคงถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็เอามาทิ้งในที่เกิดเหตุ
เราส่งพิติลงไปเลยค่ะคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนะคะ
ลงพื้นที่สวนมะม่วงอยู่ติดกับถนนคลองชนรับประทาน
ตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นร่องน้ำในสวนมะม่วงที่มีต้นย่าขึ้นปกคลุม
มีกิ่งมะม่วงถูกตัดวางทิ้งเอาไว้เยอะค่ะ
ได้คุยกับนายสมนึกวงสุวรรณนะคะเจ้าของสวนมะม่วงเขาบอกว่า
พอเห็นสภาพศพแล้วมั่นใจเลยว่านางสาวสุนีถูกฆาตกรรมแน่
เพราะมันคือร่องรอยการถูกทำร้ายมีรอยเลือด
ส่วนกรณีที่บอกว่าน้องสาวคนตายนางสุวรรณจะเข้ามาดูฟืนในสวนมะม่วง
นายสมนึกบอกแปลกเหมือนกันนะเพราะปกติ ไม่เคยเห็นสุวรรณเข้าสวนมะม่วงเลย
วันนี้ไม่รู้ทำไมถึงอยากจะเข้ามาดูฟืน
เล่าให้ฟังด้วยว่าก่อนหน้านี้จริงแล้วเนี่ยคนตายกับน้องสาวเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
เพราะว่าคนตายอย่างที่บอกค่ะมีปัญหาทางจิตเวทสติไม่ดี
ก็เลยสันนิษฐานว่าหรือคนร้ายจะเป็นคนใกล้ตัวหรือเปล่า ก็เพิ่งจะเจอกันวันนั้นเลยวันที่มาเจอศพผมกลับมาเขาถึงได้พูดว่าจะมาดูมาดูฟืนเลยจะ
มาข้อซื้อฟืน เนี่ย เพิ่งจะพูดกันวันนั้นเลย อืม แล้วปกติพ่อพ่อเห็นว่าเขาสองคนพี่น้องเคยมีปัญหาอะไรกันไหมครับ เรื่องอะไรบ้างครับ แต่ทะเลาะกันเรื่อยเลยใช่ไหมครับ เขาก็ทะเลาะกันเลย ไม่รู้เหมือนกัน คนตายนะคือสติเขาไม่ดีอยู่ เลยนี่ก็แบบบางทีก็ไปอะไรเงี้ยก็ไปด่ากันทะเลาะกันเงี้ย ครับ
ให้พี่ติไปคุยกับชาวบ้านในระแวกนั้นเขาก็บอกว่าเออจริงนะ
คนตายกับน้องสาวอะทะเลาะกันบ่อยจริง แต่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรรุนแรง คือถ้าเกิดสมมติว่าผู้ตายไม่ได้อาการกำเริบ ครับ
เขาก็จะพูดจาปกตินะคุยดีแล้วก็คอยช่วยน้องสาวทำขนมขายไปรับจ้างล้างจานตามงานวัดหาเงินมาใช้
ที่ผ่านมาก็เห็นว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยคนตายก็จะเดินเท้าไปตามที่ต่างเอง
คือน้องสาวมีมอเตอร์ไซค์แต่ก็คือไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน
เขาหาเลี้ยงตัวเขาเองก็คือเขาไปล้างชามที่วัดน่ะถ้าเขาดีดีอะ พระก็จะให้ข้าวมากินให้เงินมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำอยู่อย่างเงี้ยเป็นประจำแต่ที่บ้านบางทีมีอะไรเราก็ให้เขานะถ้าเขา นิสัยใจคอของ น้องสาวเขา ก็ดูไม่เคยด่าใครนะ
ไม่นะที่ว่า ไม่เคยเห็นพ่วงอะ

ไม่เคยเห็นแต่เขาจะไปพ่วงกันตอนไหนเราไม่รู้นะแต่ไม่เคยเห็นเลยที่บ้านหลังนี้ไม่เคยเห็นกัน
พี่ติได้ไปคุยกับบุคคลอีกหนึ่งคนนะคะนายซั่วจันเทพสามีของนางสาวสุวรรณน้องสาวผู้ตาย

เขาบอกว่าก็ปกติแล้วเนี่ยตัวเขาเองก็จะไปไปมาระหว่างบ้านของตัวเองกับบ้านของภรรยา
วันที่ยี่สิบห้าเมษายนเจ็ดโมงเช้าเห็นภรรยาขี่มอเตอร์ไซค์มาตามให้ไปอยู่เป็นเพื่อนที่บ้าน
บอกว่ากลัวงูแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยทั้งคืน
ส่วนนางสาวสุนีเนี่ยเขาบอกว่าไม่เห็นมีเอะอะโวยวายอะไรนะไม่ได้ยินเสียงอะไร
จนกระทั่งตีห้าตัวเขาขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกจากบ้านไป
ภรรยาก็บอกว่าจะขี่รถออกไปซื้อไก่แล้วถึงเพิ่งมารู้ทีหลังว่าอ้าวนางสาวสุนีเสียชีวิตแล้ว

อย่างวันพุธวันพุธผมจะไปช่วยเขาทำขนมไปขายตลาดนัดใช่ป่ะล่ะ
ครับอ่าหลุดจากนั้นผมก็ไม่ไปผมก็อยู่บ้านผมก็อยู่บ้านนี่แหละ
แล้วคืนวันที่ยี่สิบห้าที่พ่อไปอยู่ตรงนั้นแล้วกับเขาไม่ได้ออกไปไหนกันเลยเนี่ย
ไม่ได้ออกผมไม่ได้ออก อันนี้ผมไม่รู้เลยว่าเขาออก
ไม่มีเขาไม่มีว่าเอ๊ะอะโวยวายผมกับเขาไม่เคยทะเลาะกัน
ไม่แล้วเขาเอะอะโวยวายน้องสาวเขาไหมเขามี ไม่เอะไม่ไม่เอะอะไอ้นี่ไอ้นี่คือว่าไม่เอะอะ
ไม่ได้ คือว่ามันเหมือนว่ามันเงียบ
พอได้ฟังไทม์ไลน์จากนายซั่วแล้วนะพี่ติเลยบอกอะเดี๋ยวไปไล่ดูกล้องวงจรปิดซะหน่อยดีกว่า
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังนึงที่อยู่ไม่ห่างจากบ้านของนางสุวรรณน้องสาวคนตายนะคะ
เขาบอกว่าทุ่มสามสิบแปดนาทีวันที่ยี่สิบห้าเมษายนมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคล้ายกับของในซั่ว
ขี่ผ่านกล้องไปมุ่งหน้าไปทางบ้านของนางสาวสุวรรณจริงและท่าทีในซั่วก็ดูไม่ผิดปกติอะไร
อันนี้ก็ตามคำให้การที่ในสู้บอกว่าเมียบอกให้ไปอยู่ที่บ้านเป็นเพื่อนหน่อยเพราะกลัวงู
หลังจากนั้นวงจรปิดจับภาพตอนสองทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีค่ะเป็นภาพนางสาวสุวรรณขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
โดยมีนางสาวสุนีคนตายค่ะซึ่งก็คือพี่สาวของเธอนะซ้อนท้ายมาด้วย
นางสาวสุวรรณเนี่ยใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้น
ส่วนคนตายใส่เสื้อสีขาวกางเกงขายาวสีดำ
คล้ายกับชุดที่เจอตอนเสียชีวิตเหมือนกัน
หลังจากนั้นผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ
วงจรปิดตอนสองทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีนี่

ตอนตีห้าที่นายสู้บอกว่าภรรยาบอกว่าจะขี่รถออกไปซื้อไก่
ก็เห็นว่านางสาวสุวรรณขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านจริงออกมาคนเดียว
แต่ทีนี้เขาบอกว่าที่น่าสังเกตคือไม่เห็นมีการเอากระสอบติดไปด้วยเลย
บอกจะไปซื้อไก่แล้วเอาอะไรใส่ไก่
และหลังจากที่ไปดูเนี่ยปรากฏว่านางสาวสุวรรณขี่รถผ่านตรงบริเวณริมคลองชลประธาน
แยกเช้าวัดสนะแก้วศรีสันเพชรด้วย
ได้คุยกับลูกสาวของนางสาวสุวรรณนะคะ
แล้วก็เป็นหลานผู้ตายนะเขาบอกไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลย
ถามว่ารู้ไหมว่าแม่กับป้าเนี่ยชอบทะเลาะกันก็รู้
เพราะว่าป้าเนี่ยไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ชอบด่าคนอื่น
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เอาก้อนหินคว่างใส่บ้าง
แต่ยืนยันว่าแม่ไม่ทำอะไรรุนแรงถึงขั้นฆ่าป้าแน่
ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโรคของเขาอะค่ะ เบื้องต้นตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรี
ยังอยู่ระหว่างสอบปากคำนางสาวสุวรรณน้องสาวคนตายนะคะ
เพราะตำรวจบอกว่าเห็นพิรุธหลายอย่าง
แล้วก็มีการเรียกสอบบุคคลใกล้ชิดและคนในครอบครัวของคนตายด้วย

ส่วนร่างของนางสุนีผู้ตายเนี่ยญาติเอามาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดภูเขาดิน
กลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ